ยังมีอีกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบนท้องถนนนี่แหละนะคะ
เป็นเรื่องของการละเมิดกฎจราจรของรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง

และแน่นอนแหละตำรวจเขาก็มาตรวจตราดูแล้ว
ก็เห็นว่าผิดก็ต้องล็อกล้อเป็นเรื่องธรรมดา
แต่เจ้าตัวคนที่ขับรถจักรยานยนต์นี่แหละค่ะ
ก็ไปเอาครีมมาตัดที่ล็อกเอาไว้
กลายเป็นว่าจะต้องมามีเรื่องทะเลาะกับตำรวจนะคะ

ครับ คุณเป็นใคร เอาไง คุณเป็นใคร คุณจะเอาไงผมก็ได้ คุณมีสิทธิ์อะไร เฮ้ยน้องใจเย็น คุณใหญ่มาจากไหน
คุณแยมจากไหน มาหาพ่อผมอย่างนี้ ใคร คุณแยมจากไหน ว่าพ่ออะไร คุณแยมจากไหน
โอ้โหเห็นพฤติกรรมแล้วเป็นยังไงฮะ
คนในโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์หนักเลยนะฮะ
นอกจากเอาครีมมาตัดโซ่เองแล้ว

ถามว่าเป็นใครใหญ่มาจากไหน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวตลาดอุดมศุกร์เขตบางนากรุงเทพนี่เองนะคะ
คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะขณะที่ตำรวจมาเห็นผู้ชายคนนี้ข้ามถนน
คือเขาจอดรถขวางการจราจรแล้วตำรวจก็มาล็อกล้อ
หลังจากนั้นเขาก็ไปเอาครีมตัดเหล็กจะมาตัดที่ล็อกล้อ
ตำรวจก็เลยไปห้ามปรามแต่เขากลับโวยวาย
ตะโกนใส่หน้าตำรวจเลยว่าใหญ่มาจากไหน
ชายคนนี้เขาโทรศัพท์ไปหาพ่อโดยโทรศัพท์ฟ้องพ่อ

ซึ่งพอตำรวจได้พูดคุยไกลเกลี่ยแล้ว
ก็พาผู้ชายคนนี้ไปสงบสติอารมณ์กันที่โรงพักบางนา

ทราบชื่อเสียงเรียงนามก็คือนายพันธนนท์ค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหาดูหมินเจ้าพนักงาน

ต่อมาสารก็สั่งปรับนายพันธนนท์ห้าพันบาท

ส่วนพ่อคนนี้เนี่ยพ่อของหนุ่มคนนี้เป็นตำรวจจริงไหม

ซึ่งทั้งสองคลิปนี้นะคะถูกแชร์ต่อในโลกโซเชียล
ทำให้ชาวเน็ตเรียกหนุ่มคนนี้ว่าปืนสอง
เพราะเหมือนกรณีดังเมื่อเดือนกันยายนปีที่ผ่านมา
ในปืนโจกร่างพาแม่มาช่วยด่าตำรวจ
จำได้ใช่ไหมคะจำได้ฮะแล้วก็โอ้โห
เรียกว่าทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมล่ะนะคะ
เขาไปดังเขาอยู่ในหนังนะ
ก็เอาไปแสดงหนัง ยังไงก็แยกแยะเอาแล้วกันนะ
ที่ชาวเน็ตบางคนบอกว่าก็คงอยากดังละมั้งนะคะ
ผมว่าพอเหตุการณ์เกิดขึ้นนะตำรวจเขารู้แก้วตำรวจเขารู้แก้ว
แต่ก็ไม่อยากจะถกไม่อยากจะเถียงอะไรมากนัก
คือรอให้สงบสติอารมณ์ก่อนให้ใจเย็นกันก่อน
แล้วก็เดี๋ยวค่อยพาไปโรงพักอีกทีบางครั้ง
เรื่องของลูกก็อาจจะไม่เกี่ยวกับพ่อก็ได้